แก่นคุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เนี่ยจิตหลอน
จุดไฟเผาบ้านตัวเองไหม้แล้วล่ะแต่มันลามไปบ้านคนอื่นอีกสามบ้านด้วยสิครับ

ตำรวจเนี่ยนะครับโทรแจ้งดับเพลิงให้หน่อย
บ้านหันนะครับ บ้านหันหมู่ที่สิบนะครับตำบลเมืองพล
บ้านหันหมู่ที่สิบตำบลหนองมนนะครับ ตอนนี้ไหม้ไปแล้วหนึ่งหลังนะครับ
หนึ่งหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ระวังสายไฟหน่อยระวังสายไฟออกมาข้างนอกนะครับ

เอาไม่อยู่แล้วนะครับ ไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็จับได้แล้วครับ
นั่นแหละครับบ้านต้นเพลิงแล้วนั่นแหละครับคนเผา
ไฟไหม้บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สิบตะบนเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ้โหเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้
ตกลงไหม้วอดเนี่ยสามหลังอีกสองหลังเสียหายเล็กน้อยครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายมณีวัดจันทาศรีอายุสามสิบเจ็ดนะครับ
เผาบ้านตัวเองก่อนแล้วลามไปบ้านเพื่อน
เนี่ยฮะไม่ได้สนใจอะไรก่อนหน้านี้นั่งกระดิกเท้าหัวเราะสบายใจด้วยผู้สื่อข่าวรายงานมาแบบนี้
ก่อนหน้านี้ครับวันที่สี่สิงหาคมนายมณีวัฒน์เนี่ย
ถูกตำรวจจับไปโรงพักรอบนึงแล้วนะตอนนั้นก่อก็ก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านตัวเองนี่แหละ
แต่ชาวบ้านมาเห็นก่อนถูกขังอยู่โรงพักสองวันพอหกสิงหา
ทำไมปล่อยอะก็คือไม่มีเจ้าทุกข์ไงฮะ
ก็ปล่อยมาปั๊บก็มาก่อเหตุอีกเลย
ทีมข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุครับเพราะว่าทางหมู่บ้านตั้งกองอำนวยการ
แล้วก็จุดรับบริจาคให้แก่ผู้ประสบเหตุอัคคีภัย
มีชาวบ้านมาช่วยรื้อถอนซากไม้ที่ถูกไฟไหม้ออกจากพื้นที่นะครับ

ส่วนผู้ประสบเหตุก็ต้องไปพักอยู่บ้านญาติก่อนนะครับชั่วคราว
นายหนูกุลวง เพื่อนบ้านที่ถูกไฟไหม้เล่าบอกว่าเขาเนี่ยออกไปทำนา
ชาวบ้านเนี่ยก็ออกไปงานศพที่วัดกันหมด
กลับมาบ้านโอ้โหแทบสุดฮะ
เนี่ยครับดูหน้าพี่เขา หมดกันครับ
หมดแล้วทั้งหลังเรียกร้องให้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุไปขังคุกให้นานๆเลย
เนื่องจากมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
แล้วก็ออกมาก่อเหตุแบบนี้อีก
ท้อใจมากเลยทรัพย์สินหามาทั้งชีวิต
หายไปด้วยน้ำมือของของเขาเนี่ยนะ
นางกองแก้วจ่าบานอายุหกสิบเอ็ดครับ
บ้านอีกหลังที่ถูกไฟไหม้บอกว่า
วิ่งฝ่ากองไฟจะเข้าไปเอาทรัพย์สิน
ได้อะไรออกมาไหมแม่ได้อะไรไหม บอกหลานไปเบิ่งว่ามันเฮ็ดหยังสันเด้อาการบักมันเป็นบ้าน่ะ มันเผาแม่ใหญ่พะนะน้อยมอยเนาะ
นี่หมายถึงว่าเพิ่นเฮ็ดมามันเคยเฮ็ดประจำค่ะ เอามันก็ไปนั่งอยู่กำแพงตรงรถรถไฟครับ อืมเผาเราก็ไปนั่งเบิ่งไฟไหม้ แม่นครับ หัวเราะชอบใจนะ มันเล่นยาเล่นหยัง
นำแม่นบ่ ก็ ว่าจั่งซั้นล่ะครับ เป็นคนก้าวร้าวคน เอาเปรียบคนอิหยังคันว่าฆ่าถิ้มคือว่าให้มันติดคุกตลอดชีวิตบ่ให้มันออกมาเลย อืม อืม ก็ ผู้ก่อเหตุคนนี้ที่นั่งอยู่ในขวามือนะครับถูกดำเนินคดีแล้วนะครับ
ข้อหาวางเพลิงส่งฟ้องศาล